ถ้าขับรถชนหรือว่าโดนคนอื่นมาชนเนี่ย
ชนปุ๊บอย่าเพิ่งรีบลงจากรถ

นับหนึ่งถึงสิบก็ได้ค่อยลงไปจะได้ใจเย็น
ไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบคู่กรณี
โอ้โหแทนที่จะคุยกันดีๆพี่เอ้ย

มอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มลงไปซึ่งคนขี่มอเตอร์ไซค์
จะเป็นชายสูงวัยด้วยนะคือดูตัวเล็กกว่าคุณผู้ชม
ทั้งต่อยทั้งเตะคนขี่มอเตอร์ไซค์ยังดุเดือด
คนขับผ่านไปผ่านมาก็เห็นกันหมดนะบางคนก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้ครับ

เขาสรุปเหตุการณ์แบบนี้ว่า คาดว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
น่าจะไปตัดหน้า หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะ
สารคนแก่อย่าไปหัวร้อนอย่าไปใช้กำลังกันบนท้องถนนเลย
คดีความมันจะตามมาฝากเอาไว้เตือนสติเตือนใจ
ผู้ร่วมทางควรมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันครับ
ทีนี้ครับลุงน้อยหรือว่าคุณรัตนาชัยอายุหกสิบสี่ปี
ลุงน้อยก็เลยต้องรีบเบรกเบรกจนเกือบล้มเลยครับ
คือถ้าไม่เบรกเนี่ยยังไงชนแน่ลุงแกบอก
ด้วยความตกใจลุงน้อยก็เลยตะโกนไปบอกเฮ้ย ตะโกนไปแค่นี้นะคุณผู้ชม
ลงมาหาเรื่องบอกลุงขี่เร็วแล้วก็ด่าลุงด้วยถ้อยคำหยาบคายแบบไม่ยั้ง
ก่อนจะเข้ามาทำร้ายร่างกายลุงทั้งต่อยทั้งเตะจนหมวกกันน็อกร่วง
แล้วก็ขับออกไปครับไปฟังลุงน้อยหรือว่าคุณรัตนชัยหน่อย
จำไม่ได้เราก็ไม่อยากจะพูดไปใช่ไหมจำไม่ได้ อืมแสดงว่าพูดเป็นคำหยาบคายใช่ไหม แล้วเราได้ โต้ตอบอะไรไหมคะ? ใช่ คำหยาบ
ขับรถเร็วเขาเดินหาเขาอย่างนี้
แล้วเสร็จแล้วก็เขาทำมือแบบเหมือนกับจะเล่นเราอะ
แล้วก็ยกอย่างนี้ไง ยกอย่างนี้มันก็ต่อยมันก็เตะแล้วก็ต่อยเลย
คุณผู้ชมฮะคลิปที่เราเปิด ให้ดู นี่นะครับคิดว่าอะไรแต่เขาข
มันเป็นคลิปตอนที่เฉียวชนกันไปแล้ว

ลงมาเคลียร์กันสุดท้ายบานปลาย
มันยกระดับเป็นการทะเลาะวิวาดกันแบบนี้นะครับ

แต่ณตอนนี้ลุงน้อยคนเสื้อเหลืองเนี่ย
เขาบาดเจ็บอยู่ครับที่แก้มด้านขวาแล้วก็เจ็บระบมที่หลัง
เห็นบอกว่าลุงน้อยฐานะที่บ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก

แต่เรื่องที่ไปเตะต่อยเขาเนี่ยอันนี้คุณก็มีความผิดเหมือนกันครับ
นี่ฮะลุงน้อยชี้ให้ดูแผลที่แก้มตรงนี้นะ
เพราะว่าทั้งตัวลุงทั้งมอเตอร์ไซค์ก็มีรอยถลอกด้วย
แล้วเห็นว่าลุงน้อยไปแจ้งความที่สนคันนายาวไว้แล้ว
เราเองเดี๋ยวจะนำเสนอให้จะได้นำเสนอครบทั้งสองฝ่ายนะครับ